ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย เศรษฐีป้ายแดง
บางวันก็จะได้สักสามตัวสองตัวอะไรอย่างนี้
สงสัยอาชีพนี้ไม่เหมาะกับเราก็เลยเบื่อท้อแท้ไม่อยากมองมันแล้ว
ขายดีไม่ใช่ว่าชีวิตจะดีนะคะเฮียลูกน้องโกง
เขาก็โกงวันหนึ่งห้าหกแสน

ปัญหาชีวิตคู่เราแบบว่าเริ่มแบบไม่ไม่โอเคแล้ว
เราก็เลยตัดสินใจออกไปอยู่คนเดียว
ตัวคนเดียวไม่รู้จะพูดกับใคร ไม่รู้จะคุยกับใคร
แล้วเราก็เลยพูดกับพระพุทธรูปสื่อที่เราให้กับท่าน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

กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

มาร้านข้าวมันไก่เจ๊อ้วนมานี่
เฮียเวลาเขาบีบข้อมูลเนี่ย
กรุณาฟังและตั้งใจหน่อยค่ะ

สวัสดีครับสวัสดีครับ

ที่เห็นอยู่ทั้งสองร้านเนี่ยก็คือข้าวมันไก่เจ๊อ้วนเจ้าของเดียวกัน
แต่ร้านฝั่งที่ติดกับตลาดจะเป็นร้านดั้งเดิม
ซึ่งด้วยความที่ขายดีมากเลยทำให้ต้องขยับขยายมาซื้อตึกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเพิ่มเติมนั่นเองล่ะครับ
ที่สำคัญเนี่ยเขาเพิ่งได้รับรางวัลร้านข้าวมันไก่ยอดนิยมแห่งปี
พันยี่สิบสอง อะไรที่ทำให้ร้านข้าวมันไก่เจ๊อ้วนขายดีขนาดนี้เราตามเฮียป้องและน้องจ๊ะไปคุยกันเลยครับ
จ๊ะก็สงสัยว่า สองฝั่งนี้ของแม่หมดเลย

สองฝั่งเนี้ยแตกต่างกันยังไงคะ
ฝั่งนู้นจะยี่สิบสี่เต็มแต่ฝั่งนี้จะหกโมงถึงสามทุ่มค่ะ อ๋อ

ประมาณร้อยหกสิบขึ้นไปค่ะ
แม่แล้วทีเด็ดข้าวมันไก่ร้านแม่เนี่ย คืออะไรคะ?
มันเด็ดทุกอย่างนะจะว่าเด็ดเฉพาะอันเดียวไม่ได้
น้ำจิ้มก็ต้องเด็ดน้ำซุปก็ต้องเด็ด
ข้าวมันก็ต้องเด็ด ใช่ ข้าวยังต้องเด็ดด้วยเหรอ
ข้าวเนี่ยคือข้าวมันที่เราเห็นกันทั่วไป การหุงก็มีใช่ ค่ะ
คืออะไรวิธีที่พิเศษ ค่ะ เดี๋ยวไปดูครับว่า
เจ๊อ้วนมีวิธีการทำไงให้มันอร่อยได้ขนาดนี้ครับ
แต่ก่อนที่เราจะแยกย้ายไปล้วงเคล็ดลับกัน วันนี้เราแวะมาชิมความอร่อย
กับร้านอันหมูหมักเทวดาที่ตลาดสายใต้เซ็นเตอร์
ร้านนี้เนี่ยเด็ดที่หมูหมักทอดเรียกว่าทอดกันสดสดหน้าร้านแบบนี้เลยล่ะครับ
คุณผู้ชมสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวที่สำคัญ
เขามีเทคนิคเรียกลูกค้าแบบจัดจ้านแบบใหม่แบบสับอย่างนี้เลยล่ะครับ
หมูหมักหมูทอดเทวดาร้อนๆเลยจ้า เข้ามาหยิบชิมรสชาติดูก่อนได้นะจ๊ะ
ชิมแล้วไม่อร่อยต่อยปากคนทอดได้เลยพี่
เทคนิคการขายของร้านเราถ้าเรียกแปลกเรียกดีเมื่อไหร่ลูกค้าก็จะวกหรือวนกลับมาหาเรา
อยากต่อยปากพ่อค้าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะตอนแรกไม่มีชื่อร้าน
เป็นแค่ร้านหมูทอดเฉยๆพอลูกค้ามาได้ชิมแล้วลูกค้าบอกอุ๊ยอันนี้แหละที่ลุงต้องการลุงชอบมาก
หมูทอดเทวดาเราก็เลยใช้คำนี้
หน้าร้านขายอยู่ที่ขีดละยี่สิบสองบาทค่ะกิโลละสองร้อยยี่สิบบาท
เราหมักที่บ้านนะคะเราใช้เวลาหมักอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง
แล้วก็ฟิตน้ำแข็งอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เสร็จแล้วเราถึงจะเอาออกมาขายได้ค่ะ
อย่างวันหนึ่งอยู่นี่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ โล รายได้ต่อวันนะคะอยู่ที่ สองถึงสามหมื่น บาท
ที่ร้านเราจะทำกันทั้งครอบครัวนะคะก็จะมีอั๋นนะคะอั๋นก็คือเป็นเจ้าของร้าน
ก็จะทำหน้าที่ทอดแฟนก็จะทำเป็นหน้าที่จดบัตรคิวเก็บตังค์นะคะ
แล้วก็จะมีหลานที่ว่าคอยใส่ถุงให้ลูกค้าและเรียกคิวลูกค้าค่ะ
บัตรคิวเยอะสุดที่เราเคยแจกมานะคะ สองร้อยสิบสี่ สิบห้า คิวค่ะ
อร่อยจนต้องแจกบัตรคิวกันแบบนี้วันนี้เราเลยขอเทคนิคการทอดแบบสองกระทะ
ให้กรอบนอกนุ่มในของร้านอันหมูหมักเทวดากับคุณอันเจ้าของสูตรกันเลยครับ
กระทะแรกนะครับเป็นกระทะไฟเย็นครับผมก็คือเราจะล้างเครื่องออกจากกระทะแรกก่อน
มันจะทำให้เครื่องเวลาเครื่องออกมาเนี่ยมันจะทำให้ติดกระทะครับผม
ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีขึ้นจากกระทะไฟเย็นเสร็จปุ๊บลงกระทะไฟร้อนนะครับ
ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับคนต่อเนื่องนะครับเพื่อไม่ให้ติดกระทะ
แล้วก็เป็นการไล่น้ำมันครับผมไปเห็นการทอดของเขาทอดขนมไข่เต่าครับ
วิธีการนวดเพื่อเอาน้ำมันออกเนี่ยครับเพื่อไม่ให้มันอมน้ำมัน
เราก็เลยลองเอามาปรับใช้ดูครับ ก็ถือว่าได้ผลครับผม
เรียกว่าทั้งสูตรการหมักและเทคนิคการทอดก็ทำให้ร้านอันหมูหมักเทวดา
คนรุมขนาดนี้แต่กว่าจะมีวันนี้ได้อดีตก็เคยผ่านการลองผิดลองถูก
โดนลูกค้าด่ามาก็เยอะเลยล่ะครับ การลองผิดลองถูกก็คือว่าช่วงแรกเนี่ย
เราเราลองโดยการที่ว่าเราหมักหมักโดยรสชาติที่ว่าเรายังไม่ค่อยตักตวง
ผ่านมาได้ระยะหนึ่งเราใช้วิธีการจดจดลูกค้าบอกหวานไปแล้วก็ลดน้ำตาล
ถ้าลูกค้าบอกเค็มไปเราก็ลดอ่าซอสที่เราใส่ไปอะค่ะ ช่วงแรกๆก็ท้อค่ะ
เพราะว่าลูกค้าติเยอะหวานบ้างเค็มบ้าง
เราใช้เวลาช่วงนั้นอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เดือนเลยนะคะ กว่าเราจะได้สูตรนี้เรามา
เข้าเดือนที่สี่เนี่ยลูกค้ามาครั้งแรกขายได้ที่ว่าบูมสุดเลย
ดีใจมากๆเลยคืออ่าสองร้อยโลค่ะ
หลังจากที่ขายเสร็จแล้วกลับไปบอกพ่อกับแม่ว่าเราสำเร็จแล้วนะ
เราได้แล้วนะแม่เราได้อาชีพแล้วเราสำเร็จแล้วแล้วเราดีใจ
มีบ้านเป็นของตัวเอง มีรถเป็นของตัวเอง ถ้าใครอยากชิมนะคะ
มาชิมทุกวันจันทร์นะคะ ตลาดคลองถมสายใต้เซ็นเตอร์เลยค่ะ
ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า สอง แปด ค่ะ ช่วงหน้าเราจะไปล้วงเคล็ดลับการทำข้าวมันไก่ระดับตำนานกันต่อ
พร้อมกับลุ้นโปรโมชั่นสุดพิเศษอย่างอิ่มจุกสามสิบสองบาทจะเป็นยังไง
ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ ขายดีไม่ใช่ว่าชีวิตจะดีนะคะเฮีย
ลูกน้องโกง ฮะ ห้าหกแสนแล้ว อะ
คือแม่เนี่ยบูชานางกวัก อยู่ๆมาแขนหัก
เราไว้ใจลูกน้องเกินไปให้ลูกน้องเก็บเงินให้ไปขายตรงนู้นตรงนี้
เขาก็เอาสูตรไปด้วย เขาโกงไปเยอะ ไหมคะ เอาแบบมูลค่าก็โดนโกง
ก็เป็นหลักแสนค่ะ เศรษฐีป้ายแด
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงช่วงนี้ได้เวลาเข้าไปล้วงสูตรเด็ดข้าวมันไก่เจ๊อ้วน
เรามาเริ่มกันที่สิ่งแรกเลยนั่นก็คือข้าวมันโดยที่ตอนนี้เฮียป้องก็อยู่กับพ่อเดิม
สามีของแม่อ้วนนั่นเองล่ะครับซึ่งเคล็ดลับการทำข้าวมันให้อร่อย
เหาะขั้นตอนแรกพ่อเดิมจะต้องทำน้ำที่ใช้หุงข้าวก่อนโดยจะเริ่มจากการใส่น้ำมัน
ใส่ใบเตยพร้อมกับกระเทียมและพริกไทยเจียวจนหอม
จากนั้นก็เติมน้ำรอให้น้ำเดือดก็พร้อมที่จะหุงข้าวได้แล้วล่ะครับ
นี่นะครับข้าวที่เราซาวเสร็จแล้วเมื่อกี้ล้างน้ำกี่รอบครับ
นี่รอบเดียวนะนี่สวยงาม แล้วเทลงไปเหรอ โอ้โห ครับผม
ผมเป็นคนเทดีกว่า ใช่ฮะ แล้วมันจะได้เหรอ เดี๋ยวกระเด็น
จะหมดหลอกให้ตอนนี้แหละ เกลือ ตาล อันนี้คือเกลือ อันนี้คือน้ำตาล
ต้องคนไม่ให้ข้าวติดก้นหม้อนะครับ ถ้าไม่คนแล้วมันจะติดตูดหม้อ
นับคนตลอดเนี่ยครับครับผม ซึ่งระหว่างที่รอทางเฮียป้องคนข้าว
ไปจนกว่าจะแห้งเนี่ยเราขอไปดูทางฝั่งน้องจ๊ะกันบ้าง
เคล็ดลับการต้มไก่สูตรเด็ดกันก่อนเลยล่ะครับ
เครื่องปรุงมีอะไรบ้างคะ ขิง มีใบเตย รากผักชี
และเสร็จแล้วอันนี้ก็คือเครื่องเครื่องที่เราตำเสร็จ ค่ะ
จะให้คุณจ๊ะลองห่อดูนะคะ ใช่ หนูห่อใช่ไหมแม่
โหเยี่ยมเลยค่ะใส่เลยได้ได้ได้ไม่เป็นไร
นะคะใส่แล้วเราก็จะเอาไก่ใส่ แล้วทำไมแม่ต้องผูกเชือกด้วยอะคะ?
เวลาที่สุกแล้วเราจะได้ เนี่ย ยกอย่าง นี้ อะ โง่ก็มี เชือกให้
อันนี้เสร็จแล้ว ใส่เครื่องปรุง ค่ะแล้วก็จะใส่เครื่องปรุง
ก็มีเกลือผงปรุงรสผงชูรสน้ำตาลก้อนซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาว
ซึ่งอีกหนึ่งเคล็ดลับก็คือในระหว่างการต้ม
จะต้องคอยช้อนฟองออกเพื่อไม่ให้น้ำซุปคุณนั่นเองล่ะครับ
เมื่อไก่สุกได้ที่แล้วก็จะนำมาแขวนผึงไว้ให้แห้ง
แล้วก็ทำการล็อกไก่เป็นชิ้นเตรียมเอาไว้สำหรับสับลงจานต่อไป
ต้มไก่เสร็จเรียบร้อยเราขอกลับไปหาเฮียป้องอีกครั้ง
ว่าจะต้องทำอะไรต่อไป นี่นะฮะเรียกว่าผ่านไปประมาณสิบนาทีนิดๆนะครับ
ขั้นต่อไปอบข้าวนะครับทำไมเราต้องเอาถ่านมาอบมันเนี่ยครับ
ให้ความร้อนระหว่างก้นกับ ข้างล่างบนฝามาดันให้มันร้อนทั้งหม้อ
คือเหมือนข้าวเนี่ยโอ้โหโดนลุมด้วยความร้อนเลยว่าทั้งจากข้างล่างข้างบนเรียกว่าไปไปหมดเลย
ข้าวเนี่ยทั้งหม้อนี้เนี่ยจะรสชาติเดียวกันหมดเลยครับผม ไม่ใช่ง่ายง่ายเลยนะครับเฮียป้อง
ซึ่งในการอบข้าวเนี่ยจะต้องใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีถึงจะได้ข้าวมันที่นิ่มร่วนพอดี
โดยแต่ละวันพ่อเดิมก็จะทยอยหุงข้าวมันออกมาเรื่อย
เฉลี่ยวันละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ หม้อกันเลยทีเดียวล่ะครับ และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลย
สำหรับร้านข้าวมันไก่ก็คือน้ำจิ้มนั่นเองล่ะครับซึ่งที่นี่เนี่ยก็ถือว่าเด็ดไม่แพ้กัน
โดยวัตถุดิบในการทำก็จะมีพริกเหลืองพริกขี้หนูสวนกระเทียมและขิงดอง
ทำการปั่นให้ละเอียดแล้วนำไปผสมกับน้ำจิ้มที่ประกอบไปด้วยเต้าเจียว
ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวน้ำตาลสายแดงผงปรุงรสและน้ำส้มสายชูหมัก
ตั้งไฟเคี่ยวให้เดือดก็จะได้น้ำจิ้มข้าวมันไก่สูตรเด็ด
ที่ลูกค้าติดใจจนขายดีมากมากจนพ่อเดิมต้องลงทุนซื้อเครื่อง
กอกน้ำจิ้มมาใช้กันแบบนี้เลยล่ะครับแหม ได้เห็นทั้งการต้มไก่
ทั้งการทำข้าวมันพร้อมน้ำจิ้มกันไปขนาดนี้แล้ว
แต่ข้าวมันไก่เจ๊อ้วนจะเด็ดขนาดไหนให้เฮียป้องและน้องจ๊ะ
ไปพิสูจน์รสชาติกันเลยครับ
เนื้อไก่แม่นะนุ่มอะเฮียแน่นและนุ่มและน้ำจิ้มคือแบบมีความแบบ
กลมกล่อมแบบมันไม่หวานเลี่ยนอะอร่อยเลย จะกินไก่ขาวไปแล้ว
แป้งกรอบกำลังดีกรอบนอกนุ่มในนะครับแล้วก็เนื้อไก่นุ่มไม่กระด้าง
นี่จะบอกเลยนะครับว่าน้ำจิ้มนี่กลมกล่อมนะครับไม่เค็มโดดกำลังดีนะ
แล้วก็มีหอมของขิงแล้วก็พริกลงตัวซุปเยื่อไผ่ขอชิมเลย
หอมยาจีน เก่ากี้นะครับห่วยซัวแล้วก็เห็ดหอม
อันนี้เมนูชื่อว่า เยื่อไผ่ตุ๋นซี่โครงหมู
กินแล้วสุขภาพดี
ร้อนนะคะ โอ้ยซึ้งอีกแล้ว จะบอกว่ามะระอะ

อืมเฮียมะระไม่ขมเลย เปื่อยมาก ละลายในปาก
แหม อร่อยทุกคำจริงเลยนะครับเฮียป้องน้องจ๊ะ
พอชิมกันจนจุใจแล้วก็ต้องมาคุยกันถึงเรื่องราวของแม่อ้วนกันบ้าง
เพราะกว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ยแม่อ้วนเขาก็ต้องต่อสู้มาไม่ใช่น้อย
เรียกว่าพอนึกย้อนกลับไปก็ทำให้น้ำตาไหลได้ทุกครั้งเลยล่ะครับ
น้องจ้าคุณผู้ชมครับอีอย่างนี้
เฮียคะก่อนที่จะขายได้วันหนึ่งเป็นร้อยร้อยตัว
ครับ แม่เริ่มจากแบบนี้นะคะ
เริ่มแรกเนี่ยวันหนึ่งขายได้วันละกี่ตัว
ก็เนี่ยแขวนไว้สามตัวบางวันก็ตัวครึ่งสองตัว
เป็นอย่างนี้อยู่สักนานไหมครับช่วงขายไม่ดีเลย
เป็นฟิล์มอย่างเคยท้อแท้จนตอนนั้นรู้สึกจะขึ้นมาสักห้าตัวมั้ง
บางวันก็จะได้สักสามตัวสองตัวอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราก็เลยชักเบื่อสงสัยอาชีพนี้ไม่เหมาะกับเราก็เลยเบื่อ
ท้อแท้ไม่อยากมองมันแล้วก็เลยให้น้องสาวมาแทนอยู่ประมาณปีกว่า
ตัวเองก็มาลงต่อ ก็มาขายกลับมาขายใหม่
กลับมานั่นก็ประมาณสักห้าตัว
ห้าตัวมันก็มาเป็นหกตัวเจ็ดตัวแล้วก็เออโอเค

จะตกวันละห้าพันนี่ก็อุ้ยในสมัยนี้ก็เป็นหมื่นอะ
ขายดีไม่ใช่ว่าชีวิตจะดีนะคะเฮีย อ้าวอ้าวทำไม
ก็ดีแล้ว อ่า ถ้าขายดีต้องมีลูกน้อง
เขาก็โกงวันหนึ่งก็คงจะเป็นกำไรที่เราจะได้
กว่าจะรู้ว่าเราเราก็เป็นหนี้ค่าไก่อยู่ห้าหกแสนแล้ว
ช่วงนั้นแหละที่ทำให้ชีวิตเราแย่ลงอีกคือ
พอตอนห้าหกแสนแล้วเราไม่มีเงินใช่ไหม
ครับ เราก็เลยไปกู้คนที่ขายข้าง
เขาคิดร้อยละสิบบาท คือในเมื่อพอเราเรากู้เขาแล้ว
เราก็ต้องเป็นเบี้ยร่างเขาอะนะ ใช้เวลาในการที่แบบว่า
เคลียร์หนี้ทั้งหมดแม่ประมาณกี่ปี แปดปี นอกจากอาหารดีสะอาดมี
คุณภาพลูกค้าติดแม่ยังมีสิ่งที่เรียกว่ายึดเหนี่ยวจิตใจ
คือแม่เนี่ยบูชานางกวัก เยอะมากแล้วแม่บูบูชาจากที่ไหนคะ
วัด อดิศรคลองสิบเอ็ดอยู่ๆมาแขนหัก
แม่นางกวักนี่อยู่ข้างกันแขนหักองค์หนึ่ง ค่ะ ก็เลยคิดว่า
อีกองค์นึงคงจะออกฤทธิ์ออกเดชแล้วละมั้งเลยบูชาท่านองค์เดียว
แต่จะบอกว่าแม่ไม่ได้มีแค่แม่นางกวักอย่างเดียว ฮะมีเยอะเลยเหรอ
แอบกระซิบนะแม่มีเลี้ยงผีด้วย
มีคนที่นับถือคนหนึ่ง เขาบอกว่าในวันไหนที่เราดูมันซบเซา ค่ะ
ไม่มีลูกค้าหรือไม่มีอะไรให้ทำแบบนี้ คือเอาอาหารคาวทั้งสี่อย่าง
แล้วก็น้ำแล้วก็จุดทูปบอกตรงไหนก็ได้ของเรา
แต่ว่าเราพอพอเราทำบอกเสร็จทูบหมดปุ๊บเราก็จะเหวี่ยงกระจายไปสี่ทิศ
แต่จะบอกว่าแม่เนี่ยขึ้นชื่อมากนะเฮีย

นอกจากนางกวักเลี้ยงผีแล้ว แม่ยังไปไหว้ศาลพระภูมิ ครับ
เจ้าที่เจ้าทางที่นี่บ่อยมากยังไงนะมีเหตุการณ์ไงแม่ลองเล่าสิ
มาเมื่อปีหกหนึ่งพอดีคุณพ่อเขาขับรถไปซื้อโจ๊กให้หลาน
แล้วมันก็มีมอเตอร์ไซค์มาแบบชนกระเด็น
ใบหน้าเนี่ยข้างในเนี่ยแตกหมด
คือดูอาการเหมือนเขาจะย่ำแย่ที่เราคิดถึงตอนนั้นก็คือ
เจ้าที่เจ้าทางไปขอเจ้าที่เจ้าทางว่ายังไงก็ขอให้เขาปลอดภัยนะ
พอเดินไปถึงหน้าศาลก็ไปไปก้มลง
รูปปั้นของคุณยายหน้าเนี่ยแตกไปเสี้ยวหนึ่ง
อาการเหมือนคล้ายคล้ายกับ พ่อเดิม เหมือนเลย
ก็เลยคิดว่า เออเราไม่ได้มาดูแลหรือเปล่า

บูรณะเลยค่ะทำบุญบูรณะเลย
แล้วก็ขอให้ให้คุณพ่อเนี่ยดีขึ้น
พูดถึงพ่อเดิมแล้วเราอยากรู้เหมือนกัน

แม่อ้วนพ่อเดิมเนี่ยยังเดินไปเดินมาสับไก่
พอเดิมไปหุงข้าว ทำงานทุกวันนี้ก็เรียกว่ามั่นคงแล้ว

คือเราคิดว่าของหรือสิ่งของอะไรที่เรา
สร้างมากับมือเราทำกับมือเนี่ย

คือเราจะต้องเป็นคนดูแลแล้วก็ยังต้องทำอยู่

ที่อยากจะสับไก่สวยให้ลูกค้าอยู่
อยากให้แม่อ้วนให้ข้อคิดให้เขาเรียกกำลังใจ

ก็อย่าท้อเลยค่ะสู้ค่ะ
หาที่ยึดใจดีๆสู้เลยค่ะสู้

ปี้โรบินฮูด ค่ะ

อ้วน ข้าวมันไก่เจ๊อ้วนคุณก็จะเจอเลย ใครที่มากินประทับใจแน่นอนเพราะว่าของแม่อร่อยจริง ๆวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณแม่อ้วน มากๆนะ คะขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณแม่อ้วนครับ
ได้เห็นทั้งเคล็ดลับความอร่อย
และเส้นทางชีวิตที่ทำให้ร้านข้าวมันไก่เจ๊อ้วน
ประสบความสำเร็จจนเป็นเศรษฐีป้ายแดงกันไปแล้ว
ช่วงนี้เราก็ขอคืนกำไรให้กับคุณผู้ชมกันบ้าง

อิ่มจุก สามสิบสอง บาท

หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วไปหาน้องใบตองกันเลยครับ
อิ่มจุก สามสิบสอง บาทมาแล้วจ้า
คืนกำไรให้กับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงนะคะ
วันนี้ใบตองพามาอยู่ที่ร้านนี้เลยค่ะ
ชิราหมูกระทะจ้า

ปิ้งย่างทั้งชาบูมีแบบครบทุกสไตล์เลย
และสำคัญไปกว่านั้นคือทานได้แบบไม่จำกัดเวลากับบุฟเฟ่ราคา สามร้อยสิบเก้า
บาทที่คุณจะจ่ายเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้น
ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกติกากันเลย
กติกาการร่วมสนุกกับกิจกรรม

เมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกสามสิบสองบาทขึ้นที่หน้าจอ

ขณะรับชมรายการเศรษฐีป้ายแดง

จุกสามสิบสองบาทประจำสัปดาห์

ที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดง

สามสิบสอง ชิราหมูกระทะเนี่ยนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ สิบสาม
เมนูก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ

สไลด์หรือแม้กระทั่งเนื้อริปอายสไลด์ก็มี
รวมไปถึงทะเลเผากุ้งหอยปูปลายกทะเลกันมาหมดเลย
และเตาของเขานะคะก็คือมีให้เลือกทั้งหมดสามแบบด้วยกัน
ก็คือเตาแบบกระทะเตาแบบย่างแล้วก็เตาแบบชาบูนั่นเอง

ชั้นจุกไปเลยพี่
หมูสามชั้นคือแบบชิ้นใหญ่มาก

อันนี้คือแซลมอนแบบย่างนะจ๊ะ

มันมีความแบบมันแต่มันเป็นไขมันที่ดีทุกคน

มาหมูนุ่มได้เวลาของนางแล้ว

คือมันนุ่มมากไม่รู้เขาหมักขนาดไหนยังไงบ้าง
แต่บอกเลยว่าวัตถุดิบเขาดีทุกอย่างนะคะ
ที่เห็นเรียงรายเต็มโต๊ะแบบนี้
บุฟเฟ่สามร้อยสิบเก้าบาทนะคุณผู้ชม
แต่เราให้คุณผู้ชมในราคา สามสิบสอง บาทเท่านั้นค่ะ

โทรศัพท์มือถือของคุณให้พร้อม
อย่าลืมนะคะแคปภาพถ่ายรูป

พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ถ่ายค่ะ
ตอนนี้สัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นมาหน้าจอแล้วนะคะ

รับไปเลยค่ะโปรโมชั่นอิ่มจุกเต็มโต๊ะแบบนี้
บุฟเฟ่สามร้อยสิบเก้าบาท
จ่ายเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้นค่ะ
ถ่ายค่ะโพสค่ะแคปเลย
และสำหรับใครนะคะที่อยากอิ่มจุกแบบใบตองแบบนี้
แวะมาลองกันได้นะคะที่ร้านนี้เลยค่ะ
ชิราหมูกระทะนะคะอยู่ที่ซอยประชาราชบำเพ็ญสิบสาม
ร้านเขาเปิดตั้งแต่สี่โมงไปจนถึงตีหนึ่งเลยค่ะ
อย่าลืมมาอิ่มจุกและร่วมสนุกกันเยอะนะคะ
ตอนนี้กลับไปพบกับความสนุกกับเศรษฐีป้ายแดงกันต่อเลยค่ะ

พออิ่มจุกกันไปแล้วก็ได้เวลาที่เราจะต้องไปต่อกันอีกหนึ่งร้านขายดี
ที่วันนี้เนี่ยเป็นคิวของร้านอาหารเวียดนามกันบ้าง
ซึ่งที่นี่นะครับถือว่าเป็นการเปิดจักรวาลอาหารเวียดนามกันเลยทีเดียว
จะเป็นยังไงเราตามน้องใบตองไปกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาทุกคนเปิดจักรวาลอาหารเวียดนาม
ที่ร้านบ้านเวียดนามคลองสี่ค่ะ
ยอดขาย สามหมื่นถึงห้าหมื่นบาทต่อวันค่ะ
และแน่นอนว่ากว่าเขาจะเปิดร้านอาหารใหญ่โตขนาดนี้นะคะชีวิตของเขาไม่ง่ายเลย
ผ่านการเป็นช่างเสริมสวยเป็นคนขับแท็กซี่มาแล้ว
เส้นทางการเป็นเศรษฐีป้ายแดงของเขาจะเป็นยังไงตามใบตองไปเลยจ้าไป
ที่นี่ร้านบ้านเวียดนามคลองสี่รังสิต
เจ้าของร้านก็คือคนนี้เลยครับพี่เมย์สาวไทย
ที่บินไปเรียนการทำอาหารถึงเวียดนาม
แล้วกลับมาเปิดร้านด้วยความรักและชื่นชอบในการทำอาหารพร้อมส่งตรงวัตถุดิบต้นตำรับจาก
ซอสและเครื่องปรุงมาปรับรสชาติให้เข้ากับคนไทยนั่นเองล่ะครับ
โดยที่สีสันของอาหารเวียดนามนั้นเรียกว่าน่าทานมากเลยล่ะครับ
ร้านบ้านเวียดนาม เมนูไหนขายดีบ้าง ใช่
ขนมเบื้อง ใช่ค่ะ ขนมเบื้องยวนใช่ไหม
ยอดขายเฉลี่ยต่อวันที่เขาว่ากันว่า
ห้าหมื่นบาทต่อวันเนี่ยจริงหรือเปล่าคะ?

แปลว่าขายดีมาก ขายดีมาก

งั้นเดี๋ยวใบตองขออนุญาตล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับ
และเมนูแรกที่น้องใบตองจะลงมือทำก็คือ

เป็นอาหารเวียดนามที่ต้องอาศัยเทคนิคของเชฟพอสมควร
เรามาดูกันครับว่าวันนี้น้องใบตองจะทำออกมาน่ากินขนาดไหน
งั้นเดี๋ยวใบตองจะลงมือทำขนมเบื้องยวนแล้วนะคะ
ลุยค่ะ เริ่มจากไส้นะคะ ได้ ใช่ค่ะอันนี้คือมันแก้ว
ถั่วงอก ตามด้วย ถั่วงอกถั่วง อก
หมู แล้วก็กุ้งแล้วก็หมูยอ กุนเชียง ใช่ใส่ถั่วคลุกเลย หมู กุนเชียง
ให้ทุกอย่างเข้ากัน ทุกอย่างเข้ากันเราก็เพิ่มสีสันนิดนึง
ค่ะด้วย การ ต้นหอมไป เลย ด้วยโรยต้นหอมจะได้หอมใช่นั่นแหละนั่นแหละค่ะเสร็จแล้วไส้
เสร็จแล้วเหรอ ใช่ค่ะ อันนี้คือไส้
ซึ่งพอทำไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการทำแป้งขนมเบื้องยวน
แต่ต้องให้พี่เมย์เตรียมวัตถุดิบกันก่อนเพราะวิธีการทำไม่ใช่ง่ายเลยล่ะครับ
จะเป็นยังไงช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
แต่ว่ามันมีจุดเปลี่ยนอีกที่ทำให้เราแบบว่าตัดสินใจขายทุกอย่างทิ้ง

ก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาต้องการที่จะว่าจะขายบ้านหลังนี้
ตอนที่เรารู้สึกท้อมากๆอะตอนนั้นเราเรานึกอะไรเราพูดอะไรออกมา
ตัวคนเดียวไม่รู้จะพูดกับใคร ไม่รู้จะ คุยกับใคร อืม
สักพักได้ไหมคะพอนึกถึงตรงนี้นะ
ร้องไปเถอะร้องไปเถอะอยากร้องก็ร้องไปไม่เป็นไร เศรษฐีป้ายแดง เรายังอยู่กับรายการ

ช่วงนี้ใครกำลังรู้สึกว้าวุ่นทำกิจการอะไรเหมือนจะติดขัดมองไปทางไหนก็มีแต่คู่แข่ง
การค้าขายมีอุปสรรคไปสมมุติอย่าเพิ่งหมดหวังสินแสชัยของเราช่วยได้
เพราะวันนี้เราจะกลับไปกันที่อารามไทยเสวียนก้วนหรือมูลนิธิเต๋าธรรมสยาม
ซึ่งที่นี่มีเทพเจ้าแห่งสายฟ้าที่จะคอยขจัดมารผจญให้เหมือนกับสายฟ้าฟาด
จะเป็นยังไงสินแสชัยรออยู่แล้วล่ะครับ
คนที่ค้าขายแล้วมีคู่แข่งเยอะทำเลไม่ดีนะครับ
ต้องมากราบเทพเจ้าสายฟ้าองค์นี้เลยครับเทพเจ้าหูว่าเทียนจุ้น
องค์นี้ประวัตินะครับก็คือเป็นเทพเจ้าขจัดอุปสรรคปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลาย
เพื่อให้แก้เคราะห์กรรมต่างๆแม้กระทั่งนะฮะหนี้สินต่างๆ
เทพเจ้าสายฟ้าองค์นี้มาจากไหนประวัติมายังไง
ในสายรัฐธิเต๋าก็คืออวตารมาเพื่อมาปราบสิ่งที่เป็นอุปสรรค
พูดผีปีศาจคนไม่ดีอะไรต่างๆเมื่อสมัยก่อนนะฮะ
สินแสชัยแนะนำเลยนะครับว่าองค์นี้เนี่ยเป็นเทพเจ้าองค์สูงสุดของเทพเจ้าแห่ง ฤทธิเดช
นะครับเพราะฉะนั้นท่านจึงมีคำว่าเทพเจ้าแห่งสายฟ้า
สายฟ้าเนี่ยจะแบ่งออกเป็นนะฮะแปดทิศแห่งสายฟ้านะครับ
และควบคุมเหล่าพลังแห่งเทพทั้งหมดอยู่ที่องค์การของท่าน
การที่จะมาสักการะท่านขอพรท่านเราจะต้องมีกระดาษเส้นไหว้เงินทอง
และอีกอย่างหนึ่งก็คือมีผลไม้ห้าชนิดผลไม้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าทุเรียนอะไรก็ได้
ยกเว้นทับทิมและลูกพลัมไม่ไหว้นะครับ
จากผลไม้แล้วนะครับอย่าลืมดอกไม้ที่เป็นสีสันจุดตะเกียงและกระดาษเสริมดวง
และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็อย่าลืมของหอมพวงมาลัยสามารถมาขอพรจากท่านได้
ท่านผู้ชมที่มาสักการะจะนำกลับไปเพื่อสักการะบูชาไว้ตำแหน่งไหนดีที่สุด
คือไว้ในตำแหน่งของ ที่ที่สูงหน่อยนะครับ หรือถ้าไปไว้ในร้านค้าก็ไว้บนโต๊ะเก็บตังค์เลยก็ได้
หรือปิดไว้ท้ายสุดของบ้านที่เป็นกำแพงนะฮะก็สามารถจะขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีได้
สิงแสชัยขอรับรองเทพเจ้าสายฟ้าองค์นี้ขจัดอุปสรรคได้แน่นอน
ท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งองค์ที่ขาดเสียไม่ได้เลยก็คือองค์เทพเจ้าแห่งคางคก
ถ้าใครนะครับพ่อค้าแม่ค้าต้องการเสี่ยงโชคในสลากกินแบ่งองค์นี้เลยครับ สามารถที่จะนะฮะเสริมลาภลอยให้ได้
เช่นตลาดหุ้นการเล่นหุ้นคริปโต องค์นี้เลยครับของที่จะนำมาเส้นไหว้นะครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเหล้าบ๊วยและเหรียญเหรียญอะไรก็ได้นะครับที่เป็นเงินตราให้นำเหรียญทั้งหมด แปดสิบแปด เหรียญ หนึ่งร้อยแปด เหรียญเอามาถวายท่าน
ก่อนที่จะเอากลับไปบ้านจะต้องมาวนในกระถางธูปตามเข็มนาฬิกาก็สามารถนะครับนำกลับไปเอาไปบูชาท่านก็จะคลายความโชคลาภมาให้นะครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทำตามที่สิงแสบอก มาไหว้องค์นี้รับรองสิงแสใช้ใช่เลย
ได้ขอพรขจัดปัดเป่าอุปสรรคขวากน้ำให้การค้าราบรื่นกันไปแล้วเราก็กลับมาที่ร้านบ้านเวียดนามกันอีกครั้ง
หลังจากที่น้องใบตองได้ทำไส้ขนมเบื้องยวนตอนนี้ก็ถึงเวลาในส่วนของการทำแป้งกันบ้างจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
อันดับแรกเลยน้องใบตอง ตีตีไข่ อันนี้ คือ ไข่เป็ด อะ ให้แตกค่ะ ตี ไข่ ไข่เป็ด นะคะ
สีเหมือนเสื้อหนุ่มเหมือนกันน่ะเนี้ยตีให้ไข่มันเข้ากันให้หมดเลยใส่น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวนี่แหละ

ที่คุณเมย์เอามาปรับปรุงให้ถูกปากคนไทยมากขึ้น
เอาเป็นว่าให้น้องใบตองกับพี่เมย์
โชว์ฝีมือเปิดสูตรขั้นตอนการทำกันเลยครับ

อ่าได้เรียบร้อยแล้ว

ใช้เวลาแป๊บเดียวดูกรอบ มาก ใช่ค่ะนี่ ไง
จ่าตมหรือป่อเปี๊ยะทอดแป้งเวียดนามห่อกุ้ง
ปิดท้ายด้วยขนมปากหม้อสูตรเวียดนามที่หาทานได้ยาก

วันนี้เรามีอีกหนึ่งนักร้องเสียงคุณภาพ

ที่มารอพิสูจน์ความอร่อยกันอยู่แล้วล่ะครับ

แต่ละอย่างเขาจะมีน้ำจิ้มที่แบบเป็นเป็นเฉพาะของเขา กรอบร่วมอีกแล้ว คือพูดง่ายๆหยิบขึ้นมา ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จุ่ม
แล้วก็ทานเลย อืม มันไม่เหมือนแป้งเลยเหมือนเอาเส้นหมี่เล็กๆ มันคือกรอบแบบบางกรอบ และไส้แน่นมาก นะคะ อะบุ๊กมาอันนี้อันนี้แปลกกว่าจะ
จากกาละวองค่ะ อันนี้คือทำมาจากปลา ปลาใช่ค่ะ จากกะละวองอีกหนึ่งเมนูที่หาทานยากโดยการนำเนื้อปลาหั่นเป็นชิ้นหมักกับ
เครื่องสมุนไพรที่ประกอบไปด้วยกะปิและน้ำพริกเผา
จากเวียดนามใส่หอมแดงกระเทียมคาขมิ้นสดหมักเอาไว้ประมาณหนึ่ง

จากนั้นนำมาจี่ในกระทะร้อนๆจนสุก จากนั้นนำต้นหอมกับผักชีลาวมาผัดให้หอมเสิร์ฟคู่กับเนื้อปลา เราก็จะได้เมนูจากกระหว่องสูตรเวียดนามแสนอร่อยแล้วล่ะครับ
เราจะชิมกันอย่างเดียวได้ไหมคะ

คือปกติพิซซ่าเวียดนามต้องทานกับอะไรคะ?

ตัวนี้ค่ะพี่ไม่กล้ากินตามน้อง

แป้งเหนียวด้วยเหนียวกรอบ

เสร็จแล้วเวลาเราเคี้ยวข้างบนมันจะหนึบหนึบ
มันคุณจริงรสชาติความหอมของหอมเจียวของหมูย่อของอะไรต่าง
แล้วน้ำจิ้มมันจะมีแบบเปรี้ยวหวาน
ผสมกันอะแล้วแบบแป้งมันจะมีเค็ม

ยังคงได้ความเป็นขนมเบื้องยวนแบบเดิม
แต่ว่าเพิ่มเติมคือตรงข้างในเนี้ยไม่ต้องทอด

มันมีความสดชื่นมันมีความแบบเรียกน้ำย่อยได้ดีอะอันเนี้ย
รสชาติอาหารเวียดนามเรียกว่าถูกปากน้องใบตองและครูแหม่มขนาดนี้
ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าแต่ละวันเนี่ยได้ยอดขายหลายหมื่น
แต่กว่าจะเปิดร้านบ้านเวียดนามมาได้
อดีตพี่เมย์ก็เป็นหญิงแกร่งที่สู้ชีวิต
เพราะเคยล้มเหลวในชีวิตคู่
และออกมาใช้ชีวิตเพียงลำพัง
ไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียว
เกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
มาพูดจุดเริ่มต้นก่อนที่จะมาเป็นร้านนี้ค่ะ
เป็นคนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่
ใช่ปัญหาชีวิตคู่เราแบบ ว่าเริ่มแบบไม่ไม่ไม่โอเคแล้ว ค่ะ อืม
เราก็เลยตัดสินใจออกไปอยู่คนเดียว ค่ะ

เราก็เลยแบบมาเจอเพื่อนรุ่นพี่
พอมีคอนโดแล้วก็เปิดร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
แล้วทีนี้พอเปิดรับซักผ้าหยอดเหรียญนี้
เอ๊ะเราจะทำอะไรดีเราก็เลย แบบว่าช่วยดูแลละกัน ค่ะ

ก็หกสิบชิ้นอยู่ที่ห้าร้อยบาท
อย่างเวลามีคนเข้ามาซักผ้าอย่างนี้ค่ะ
เขาลืมเอาผ้าไปตากเราก็ ไปตากให้ เขา เราก็ออกให้

ก็เลยตัดสินใจอยากจะลองทำอะไรเพิ่มเติม ก็คืออยากจะไปเรียนเสริมสวย

ใช่ก็เปิดมาได้ก็ก็ เกือบปีอะค่ะ ค่ะ

แต่ตีห้า เพราะว่าเราจะต้องรับคนที่แบบว่า ใช่ไปทำงานถ้าเกิดเราเปิดสายเราจะไม่ได้ลูกค้าตรงนี้ ไปทำงาน

ว่าจะขายบ้านหลังนี้ เรา ก็กล่าวว่าเออสักสองปีสามปีแต่อยู่ได้ประมาณปีกว่าปีปีกว่า อ่า ค่ะ
เพราะไม่มีที่ทางทำมาหากินที่เป็นของตัวเอง
เส้นทางอาชีพการทำร้านเสริมสวยจึงไม่ประสบความสำเร็จ
แต่ด้วยความขยันและอดออมของพี่เมย์
เลยทำให้มีเงินเก็บเพื่อต่อยอดทำอย่างอื่น
แต่ก็บ่อยครั้งครับที่พี่เมย์ท้อใจ
เพราะชีวิตเหมือนตัวคนเดียวไร้ที่พึ่ง
ถึงขั้นนั่งร้องไห้ระบายกับพระพุทธรูป
ในห้องนอนตัวเองเลยทีเดียวล่ะครับ
ตอนที่เรารู้สึกท้อมากอยู่คนเดียวตัวคนเดียว
ถึงคุณพ่อคุณแม่แต่พูดกับพระพุทธรูปอะตอนนั้นเราเรานึกอะไรเราพูดอะไรออกมา
ตัวคนเดียวไม่รู้จะพูดกับใคร ไม่รู้จะคุยกับใคร เราก็เออ เราเป็นคนชอบไหว้พระไง แล้วก็นึกถึงพระ แล้วเราก็เลยพูดกับพระพุทธรูป แล้วพอพูด อืมอืม ค่ะ อืม อืม
กับพระพุทธรูปเสร็จเราก็จะมีพ่อรูปพ่อรูปแม่ เราก็จะหันมาคุยกับพ่อกับแม่ ถึงแม้ท่าน

ก็รู้สึกว่าสื่อที่เราให้กับท่านแล้วท่านให้เรากลับมา ใช่ค่ะ

ก็จะชอบนึกว่าเจ้าของร้านสวยรวยสำเร็จ
บางทีมันให้กำลังใจคนนะคะที่ที่เขาหนักอะ

ตอนนั้นที่ที่เราขายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วใช่ไหม

ทำไม่เป็นนะ อ้าว

ไปรู้จักคนนู้นคนนี้เราก็ค่อยๆเขาก็สอนค่ะ
จนเราไปขายพวกตามโรงพยาบาล

ให้ลูกน้องเก็บเงินให้ไปขายตรงนู้นตรงนี้
เขาก็เอาสูตรไปด้วย
เราก็ไม่ว่าแล้วก็เอ่ออะไรนะ
เอาคนที่รับเราไปด้วย
เอาลูกค้าเรา แย่งลูกค้านั้นเลย

พูดว่า เอ๊ะทำไมชีวิตเนี่ยบริวารไม่ดีเลย

เขาบอกทำอะไรก็ได้ที่ไม่มีบริวาร
แท็กซี่ดีที่สุด
ไปขับมาเสร็จแล้วก็มาเจอที่ตรงเนี้ย
แล้วมาเป็นร้านอาหารเวียดนามได้ยังไง อะพี่หนิงก็ คือคุย
กับคุณลุงเจ้าของที่ คุณลุงเขาก็เลยแนะนำ เธอ ค่ะ อืม
ขายอาหารเวียดนามสิเราก็เอ้ยอาหารเวียดนาม
ทีนี้เราก็เอ๊ะเราไม่ได้ไปเรียนที่เวียดนาม
แล้วตัดสินใจยังไงดีรอบแรกลองไปเที่ยวก่อน
ไปเที่ยวไปเที่ยวปุ๊บนึงเอาวะกลับมา
พอกลับจากเรื่องเที่ยวคิดไอเดียออกแล้ว
สนิทกับไกด์แล้วอะไรแล้วก็ โทรคุยกับไกด์บอกจะไปเรียน
ไปเรียนอยู่นานไหมคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
หนึ่งสัปดาห์ได้อะไรมาบ้าง
ได้เนี่ยอาหารเวียดนามทั้งหมด แล้วก็วัตถุดิบเวียดนามทั้งหมด
แล้วไปเราไปคนเดียวพักคนเดียวอยู่คนเดียว

แล้วคุณเรียนจากสถาบันอะไรมีอักคัท
ตีว่า เรียนจบ หลักสูตรการทำอาหาร เวียดนา ม ตัดสินใจเปิดร้านวันแรกเป็นไงลูกค้าเยอะ ไหม เยอะมาก โอ้ ใช่ค่ะVietnamese food ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ ลูกค้าเยอะมาก เต็มค่ะสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเสาร์ อาทิตย์ ใช่ ต่อ วัน
แล้วก็ขยายร้านเพราะว่าลูกค้านั่งไม่
โหสุดยอดไอเดียดีมาก
งั้นให้พี่เมย์ฝากคล้ายเราท้อแท้ผิดหวังบ้าง
ให้เราดำเนินชีวิตต่อไปแบบพี่เมย์ฝาก

คนเราเนี่ยมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี

เพราะฉะนั้นเราต้องเดินก้าวต่อไป

ตรงที่รังสิตคลองสี่กับลำลูกกาคลองสี่ ก็ได้ค่ะ อืมศูนย์
คุณมาแล้วคุณมาชิมแล้วคุณจะรู้ว่าอาหารเวียดนามอร่อยอยู่ที่นี่
วันนี้ขอบคุณพี่เมย์นะ คะ เป็นกำลัง ใจให้ ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ
ขอบคุณด้วยค่ะ ไปงั้นเดี๋ยว
ไปลงมือทำ ขนมเบื้องเวียดนามกัน ค่ะ ได้ค่ะใช่ค่ะ

แต่ฉันว่าคุณโปรดิวเซอร์เขาก็ชอบซักผ้าเนาะ